ส่วนที่จังหวัดชนบุรีค่ะมีอีกหนึ่งข่าวเกี่ยวเนื่องกับโควิดเช่นเดียวกันนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเป็นพ่อค้าเร่ขายกาแฟ
ก็คือจะต้องไปพบเจอคนเยอะนะคะในแต่ละวันเนี่ยก็ไม่ได้หยุดขายหรอกช่วงนี้
แต่ผู้ชายคนนี้เขามีอาการป่วยทางจิตและคิดว่าการที่ตัวเองตระเวนออกไปขายของไปเจอคนเยอะ
ติดเชื้อแล้วแน่เลยติดเชื้อโควิดแล้วแน่เลยแล้วก็มีความกลัวเพิ่มขึ้นอีก
กลัวว่าตัวเองจะเอาเชื้อไปแพร่ให้กับคนในครอบครัวก็เลยตัดสินใจผูกคอตายนะคะ
ไปตรวจสอบเหตุผู้ชายใช้เชือกผูกคอเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลหนองปลือเนี่ยนะคะ
พบศพนายสุวัสดิพรมภาคอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นพ่อค้ากาแฟโบราณค่ะ
สภาพใช้เชือกไนลอนผูกคอตัวเองเสียชีวิตกับขื่อไม้ภายในโรงจอดรถลูกชาย
เป็นคนนำร่างพ่อลงมานอนที่พื้นแล้วก็พยายามปั๊มหัวใจแต่ช่วยไม่ได้ค่ะ
สอบถามลูกนี่แหละคนที่ช่วยนี่แหละให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
พ่อมีอาการป่วยทางจิตอยู่แล้วก็รักษาตัวนะรับประทานยาเป็นประจำ
แต่ช่วงนี้ค่ะมีข่าวการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชลบุรี
และชนบุรีเป็นจังหวัดอันดับหนึ่งด้วยนะคะที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดในภาคตะวันออก
ซึ่งพ่อติดตามข่าวสารมาตลอดน่าจะเกิดความวิตกกังวล
และได้ยินบ่นบ่อยว่าตัวเองได้รับเชื้อแล้วแน่เลย
เพราะว่าตระเวนขายกาแฟในตัวเมืองพัทยาและต้องพบเจอผู้คนมากหน้าหลายตาทุกทุกวัน
นอกจากนี้บ่นอีกว่าถ้าติดเชื้อแล้วเนี่ยตอนนี้พ่อติดเชื้อแล้วเนี่ย
เดี๋ยวถ้ากลับบ้านมา ไวรัสมันจะมาแพร่ระบาดใส่ลูกใส่เมีย
บ่นแบบนี้เป็นประจำนอกจากนี้เคยพูดว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว
นี่แหละสาเหตุหลายอย่างมันรวมๆกันก็เลย น่าจะเป็นสิ่งที่ตัดสินใจ
ทำให้พ่อผูกคอตัวเองเสียชีวิตค่ะ